ในตอนนี้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวภาคอีสานค่ะ
ที่จะมีเส้นทางจักรยาน เป็นแห่งแรกแล้วในระยะทาง สิบ กิโลเมตรค่ะ
ซึ่งในตอนนี้นะคะที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ก็เดินหน้าสร้างเส้นทางจักรยานนี้กว่า สิบ กิโลเมตรแล้วนะคะ
หลังจากนี้ก็จะมีเส้นทางจักรยานเพิ่มขึ้นเรื่อยด้วย

นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ
เป็นประธานเปิดเส้นทางจักรยานนครราชศรีมา
ในทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ ช่วงนครราชสีมา
ถึงทางแยกเข้าสวนสัตว์นครราชศรีมาหรือว่าดอนขวางโพกลางค่ะ
โดยกรมทางหลวงดำเนินการก่อสร้างแบบเป็นอิสระจากพื้นถนน
เพื่อใช้สำหรับจักรยานเท่านั้น
ขนานไปกับทางหลวงหมายเลข สาม
รวมระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตร
แบ่งเป็นสองช่องจราจรกว้างข้างละสองเมตรสิบเซนติเมตร
พร้อมกับติดป้ายสัญลักษณ์จราจรด้วยนะคะระบบส่องไฟสว่าง
และตกแต่งภูมิทัศน์ทั้งสองข้างทางเลย
สามารถเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อได้
เช่น สวนสัตว์นครราชสีมา พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน

คือเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่สวยงามธรรมชาติสวยมาก
เพราะว่าอากาศดีและเป็นทางแบบเหมือนอยู่บนเขาด้วย

แล้วแยกจากเส้นทางปกติออกมาด้วยไง

ก็ได้อนุมัติให้ก่อสร้างงบประมาณนะคะทั้งหมด สาม เส้นทาง
และสายนี้ถือเป็นแห่งแรกในภาคอีสานเลย
และได้รับอนุมัติงบประมาณก่อสร้างจากกรมทางหลวง สามสิบ ล้านบาท
ส่วนอีกสองเส้นทางค่ะอยู่ในความรับผิดชอบของทางหลวงชนบทที่สาม
แยกวัดบุไผ่ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียว
จะขยายถนนจรจรจากสองเลนเป็นสี่เลน
สำหรับปั่นจักรยานท่องเที่ยวระยะทาง เก้า กิโลเมตร
อีกจุดอยู่ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำลำพระเพิงหนึ่งอำเภอน้ำเขียว
อ่างเก็บน้ำลำพระเพิงหนึ่งนะคะอำเภอวังน้ำเขียวค่ะ
นอกจากนี้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็จะอนุมัติงบประมาณ
ให้สร้างอีก แปด เส้นทางกระจายในหลาย ๆ อำเภอ เช่น
ปากช่อง สีคิ้ว สูงเนิน และอำเภอเมือง
ซึ่งจะสร้างให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ก็จะได้มีเส้นทางในการปั่นจักรยานเพิ่มขึ้นค่ะอยากไป